ข่าวต่อไปนี้เหตุเกิดในวัดครับที่จังหวัดเพชรชบุรี
ผู้ชายคนนี้ชักปืนออกมาใส่เจ้าอาวาสเลยนะนึกว่าจะยิงกันซะแล้วคุณผู้ชมฮะ
คือมีปากเสียงเรื่อง การเอาของเข้าไปขายในวัด อืม อื
ตรงเนี้ยคือเขามาขอขายมะพร้าว แต่ปรากฏว่า ค่ะ
เห็นไหมพระลูกวัดท่านหนึ่งอะ คือเขาบอกว่าเลื่อนรถหน่อยเถอะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวเขามานั่งกันนี่แหละครับจุดเกิดเหตุ
ที่หน้าวัดสมุทธารามครับตะบนแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลม
จังหวัดเพชรชบุรีฮะ เป็นจุดที่ขายของพระรูปหนึ่งปรีเข้าไปเลย
ไปต่อว่าคนขับรถกระบะ คือคนขับรถกระบะก่อนหน้านี้มีปากเสียงกับเจ้าอาวาสอยู่แล้วครับ
คนขับรถทำท่าจะชักปืนพระอีกรูปก็ปรีเข้าไปเลยนะฮะ
คนขับรถกระบะเนี่ยเดินหนีแล้วมาขึ้นจากประตูฝั่งซ้ายนะ
แทนที่จะขึ้นฝั่งนู้นไม่ขึ้นขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ ปีนไปที่ที่นั่งคนขับ
แล้วก็ขับออกไปทั้งทั้งยังไม่ปิดประตูเลย นางสาวจิราพรเนี่ยเล่าบอกว่า
เนี่ยวัดให้เธอเนี่ยดูแลระเบียบร้านค้าหน้าวัด ตั้งโต๊ะตรงนี้นะคะ
ยี่สิบสี่กันยายน ที่ผ่าน มาครับ นายบุญ เลิศอายุห้า สิบ เก้าปี ผมบอกว่า พี่ตรงนี้มัน ตั้งไม่ได้ นะคะ พี่ ขอเช่า
ขับรถกระบะบรรทุกมะพร้าวอ่อนมาจอดป้าบก็ให้หน้าสาราเลย
เขาบอกขยับหน่อยได้ไหม เลื่อนไปจอดข้างสารา
เพราะตรงนี้นักท่องเที่ยวเขามานั่งกันแต่นายบุญเลิศไม่ยอมบอกโอ้โห
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
เดี๋ยวจะให้กรมเจ้าท่ามาเอาที่วัดคืนนะนี่แหละครับ
ผู้หญิงมาที่มาด้วยกันนะตอนตอนนายบุญเลิศจะชักปืนนะบอกยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวถ้ากูไม่ได้ขายตรงนี้พวกมึงก็อยู่กันไม่ได้อ่าเขาพูดพันนี้
แล้วหนูก็เลยเดินไปเรียกหลวงพ่อออกมาแล้วทีนี้เขาก็มาเถียงกับหลวงพ่อ
แล้วก็ก็ด่าหลวงพ่อไม่เลิกเลยทั้งทั้งผัวทั้งเมีย
ขนาดพระเขายังไม่เว้นเลยอะเขาก็ทำท่าชกชักปืนมาเขาก็เห็น
เมียเขาบอกว่ายิงเลยยิงเลย
เล่าบอกที่ผ่านมาในบุญเลิศมีปัญหาตลอด

หลังเกิดเหตุก็ออกไปชี้แจงให้นายบุญเลิศช่วยทำตามระเบียบได้ไหม
แต่เขาไม่ยอมครับไม่ยอมนะฮะก็เลยไม่ให้ขายแล้วบอกออกไปเลย
ถ้าอย่างนั้นถ้าท่านไม่ทำตามกฎระเบียบเหมือนคนอื่นเขา
ทำให้นายบุญเลิศไม่พอใจนะครับโต้เถียงกันรุนแรง
จากนั้นพระสมภพพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็เดินไปหาที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องชื่อปรี
ก็ไปหานายบุญเลิศนะครับจะไปเจรจา
แต่นายบุญเลิศชักปืนออกมาครับพระสมภพท่านบอกท่านก็ต้องปัดป้องดิ
บอกว่านายบุญเลิศนะฮะพกปืนมันผิดกฎหมายนะ
จากนั้นเนี่ยบุญเลิศก็ขับรถหนีไปครับ
หลวงพี่เขาก็เดินไปแล้วก็บอกว่า อ่าคราวนี้ก็ถอยมันก็เขา
เขาก็หยิบชักปืนนะครับชักมาอย่างเงี้ย

แล้วก็เสร็จแล้วถึงอาตมาก็เห็นแล้วแล้วก็เลยไปเคาะเลยไป
กั้นเอาไว้ไปกั้นไปขวางเอาไว้เขาก็ชักปืนออกมา

ปืนนี่สาธารณะต้องแจ้งตำรวจ อย่างเงี้ย

เขาก็ลนเลย พระสมภพก็บอกว่าท่านทน
ไม่ไหวเนี่ยเห็นท่าน นายบุญเลิศเนี่ย
โยมบุญเลิศเนี่ยไม่เคารพท่านเจ้าอาวาสนะครับ

จะทำร้ายหรอก ต่อมานายบุญเลิศไปแจ้งความนะครับ
คุณผู้ชมครับให้ดำเนินคดีกับพระสมภพข้อหาทำร้ายร่างกายที่สภ.บ้านแหลม
แต่พอไปถึงเนี่ยตำรวจขอตรวจค้นรถไปเจอปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตรอยู่ในรถเนี่ย
และยังพบอีกว่าบุญเลิศเนี่ยประวัติเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับปืน
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินสี่คดีจึงแจ้งข้อหาพกปืนติดตัวนะครับ
โดยไม่มีใบอนุญาต เมื่อวานนี้นายบุญเลิศไปอีกนะ
ไปที่วัดสมุทธารามนะครับขับรถฟอร์จูเนอร์ไปติดป้าย
เขาบอกว่าเป็นเป็นโลโก้สำนักข่าวแห่งหนึ่งที่หน้ารถด้วย
ไปชี้แจงกับพันเอกสนองธัญญานนท์หัวหน้าฝ่ายกิจการมวลชน
กอรมนจังหวัดเพชรบุรีครับ
ยืนยันว่าพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหานะฮะ
ไม่มีผมไม่เคยทำไม่มีไม่มี
และที่ชักปืนเพราะกลัวจะถูกรุมทำร้ายครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามนางจิราพรคนที่ดูแลพื้นที่วัดอะนะ
บอกว่ายัง ข้องใจผู้ก่อเหตุอยู่ นะนะครับ พี่คนนี้นะคะ หนูบอกว่า พี
มาขอเข้ามาท่านเจ้าอาวาสซะท่านมีเมตตาเป็นที่รักของชาวบ้าน
ส่วนแนวเขตและที่ตั้งร้านค้าของวัดเนี่ยมีแนวเขตชัดเจน
ผู้ก่อเหตุจะมาอ้างว่าเป็นที่สาธารณะเธอยืนยันว่าเป็นที่วัดครับ
ทางวัดไม่เคยเรียกกับเงินแต่ขอให้ดูแลเรื่องความสะอาด
และทำตามระเบียบเท่านั้นเองครับ